มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาของทีมชาย
นี้ก็มีปัญหาในการเรียกนักเตะแน่นอน
เพราะว่าเกมลีกก็ยังคงเตะฉะนั้นต้นสังกัดไม่ได้ปล่อยนักเตะตัวหลักไว้แน่นะครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ได้นักเตะส่งรายชื่อไปเล่นยี่สิบเอ็ดคน
จากโคต้าที่ส่งได้สูงสุด ยี่สิบสอง คนยังขาดอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับ
ตัวหลักที่ขาดไปก็อย่างที่ไทยรัฐได้ถ่ายเท่าสดไปนะครับ
นักเตะอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายชันจรงพรมศรีแก้ววิรฟานดอเลาะ
หรือแม้แต่นักเตะที่เล่นในพศ สี่สองนะครับ
ก็เป็นตัวหลักของชมบุรีแล้วก็ปล่อยมาไม่ได้
ก็มีการฝึกซ้อมนะครับจะยาวไปถึงวันที่สิบหกกันยายน
แล้วก็จะเดินทางนะครับเดินทางไปในวันเดียวกัน
เพื่อไปแข่งเกมแรกสิบเก้ากันยายนนะครับ
บ่ายสาม สิบเก้า กันยายนเจอกับบาเรน ยี่สิบเอ็ด นะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีเจอเกาหลีใต้แล้วก็ยี่สิบสี่กันยายนเวลาเดียวกันนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีเจอกับคูเวท